และจะเร่งติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดครับ
ทะเบียนการครอบครองที่ดินที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า
หนังสือรับรองการทำประโยชน์หรือนสสามกบนเกาะนาคาน้อยหมู่ที่ห้า
ตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนั้น
มีการแก้ไขพื้นที่
เพราะเมื่อนำทะเบียนการครอบครองที่ดินจากสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ต
สาขาถลางมาเปรียบเทียบ จะพบความผิดปกติอย่างชัดเจนครับ
ขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีการแก้ไขเอกสารแสดงกรรมสิทธิ์
หรือว่าสคหนึ่งอีกด้วยครับ
สิ่งสำคัญก็คือเอกสารสคหนึ่งเนี่ยมีการถูกแก้ไขข้อมูลนะครับ
มีการแก้ไขตัวเลขจากเจ็ดไร่เป็นสิบเจ็ดไร่
แต่พอตอนมาออกจริงๆก็ออกเป็นยี่สิบสี่ไร่เศษนะครับ
มีการแก้ไขภูมิประเทศโดยการมีการขูดลบ ข้อความที่เป็น ข้างเคียง
ซึ่งเดิมทีที่ดินแปลงจริงจะไม่ติดทะเล
ก็ได้มีการขุดลบเข้าทางด้านทิศตะวันออกตะวันตกนะฮะ
แต่ก็เขียนข้อมูลให้มันติดทะเลซะนะครับ

นอกนี้จะมีการแก้ไขระยะของที่ดินเพื่อให้รับกับภูมิประเทศใหม่
กระบวนการหลังจากนี้พันธุ์ตำรวจโทประวุฒิวงศรีนิน
กล่าวว่าเตรียมนำเรื่องดังกล่าวเข้าสู่คณะกรรมการคดีพิเศษ

เพื่อพิจารณารับคดีเป็นคดีพิเศษในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ก่อนจะเริ่มกระบวนการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติม
โดยจากการตรวจสอบในเบื้องต้นนั้นนะครับคุณผู้ชมพบ
ว่ามีผู้ร่วมกระทำความผิดในการร่วมออกนสสามกกว่าสิบราย
โดยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐและเอกชนร่วมด้วยครับ